ในช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่กลิ่นอายของกีฬาแห่งชาติ

ทั้งสองท่านก็เป็นคนที่จะต้องเกี่ยวข้องกับงานในวันนี้เ
เต็มเพราะเดี๋ยวผู้ใหญ่จะต้องมาดูงานชาวบ้านนะครับแฟนกีฬาทั้งหมดด้วย
เอาอะขอดูไฮไลท์ก่อนนะครับที่เป็นการซ้อม
จะได้ให้ทั้งสองท่านนั้นได้อธิบายไปด้วยว่าคิวสำคัญในวันนี้ที่
ที่คนดูที่จะมาเนี่ยจะได้สัมผัสกับอะไรบ้าง
พี่อู๊ดครับดรพินโยเป็นยังไงบ้างครับ
ตามบรรยากาศที่มีการซักซ้อมกันวันนั้นได้มีโอกาสได้เห็นคิวเองไหมครับ
คือคือผมเองต้องต้องเรียนนี้ครับว่า
เที่ยวนี้เนี่ยเราจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับ
ไม่ได้ลงทุนในด้านของพิธีเปิดปิดมากเท่าไหร่
แต่ผมเชื่อว่าบริษัทที่มารับงานเนี่ย
จะทุ่มเทให้ชาวนครสวรรค์แทนนะฮะ ครับ
เราเน้นไปด้านของการสนามแข่งขัน

เราใช้ทรัพยากรของคนจังหวัดนครสวรรค์ทั้งหมด
นะครับ ไอ้นี่ครับอ๋อ การแสดงที่เห็นในภาพนี่คือใช้น้องๆเลยครับ
นครสวรรค์เนี่ยเอาทรัพยากรที่เกิดขึ้นก็
ก็อยู่ที่ทางผู้จัดนะครับ
ว่าจะหนักใจมากน้อยยังไงเนี่ย นะครับ อ่าเดี๋ยวผมผม

ผู้จัด เอ่อพิธีเปิด พิธีเปิดแล้วก็พิธีปิดด้วย ใช่ค่ะค่ะใช่ค่
คอนเซ็ปต์โดยรวมของพิธีเปิดพิธีปิดคืออะไร?
คอนเซ็ปต์โดยรวมของพิธีเปิดพิธีปิด
ไฮไลท์ตรงนี้ของของของการจัดงานครั้งนี้
ถามว่าการดำเนินการยากไหมไม่ได้ยาก
เพราะว่าลูกหลานที่เรามาใช้ในส่วนของ
พร็อพการแสดงทั้งหมด จะเป็นคนลูกหลานของปากน้ำโพทั้งหมด ครับ ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนแต่โรงเรียนก็จะมีความสามารถ
เฉพาะกลุ่มอยู่แล้ว แล้วก็การแสดงที่เราเอาเข้ามา

ก็จะเป็นในส่วนของประวัติความเป็นมา
ประวัติความเป็นมาของชาว ปากน้ำโพ วิถีชาวบ้าน ครับ
ซึ่งเด็กนักเรียนตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมของเขาเป็นหลักอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแสดงของสายน้ำ
ปิงวังยมนาฏมารวมเป็นต้นน้ำเจ้าพระยา

ใช่ค่ะ มีการแสดงอังกอร์ มี การตีกลองค่ะ ตรง ค่ะค่ะ
แล้วก็รวมถึงสิงโตมังกรตรงนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ไฮ ไลท์สำคัญที่จะเห็นตรงนี้คือเป็นการซ้อ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการซ้อม
เพื่อจะเตรียมความพร้อมของพิธีเปิดงานในครั้งนี้
ซึ่งทางผู้ว่าก็ได้มาซ้อมถึงสองครั้งด้วยกัน ค่ะ อ๋อคือปกติ บาง
บางที่บางทางเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเอาเอาคนไปแทนไว้ก่อน
ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกก็จะ มีส่วนร่วมในงาน นี้โดย ครับค่ะ

ต้องเชิญออกหนังสือเชิญทางผู้ว่าราชการจังหวัด
รองผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงตัวท่านนายก
มาซ้อมในเหตุการณ์นี้ค่ะประมาณนี้รวมถึงไฟพระเลิกที่ได้มาจากท่านวัฒนธรรม
ท่านก็จะมีโอกาสมาซ้อมถึงสี่ครั้งด้วยกันค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีการนัดหมายความพร้อมค่ะ ก็จะเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะตอนนี้
ถามถึงน้องที่ที่มาร่วมการแสดงนิดนึงนะคะ
แต่ละ คนต้องแบ่งเวรกันมายังไง เพราะว่าก็ต้องเรียนหนังสือกันด้วย จ้ะ
ช่วงของเด็กนักเรียนตรงนี้นะคะได้มีการทำหนังสือขอตัวไป
ขอจากเด็กกิจกรรมที่มีความสามารถอยู่แล้ว ตรงนี้ให้เข้ามาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งน้องๆแต่ละโรงเรียนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
เข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นอาชีวะ ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนชาย
ก็จะเข้ามาร่วมเป็นสายน้ำให้ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็มีในส่วนของเอ่อเทคนิคอาชีวะ โรงเรียนโพธิสาร โรงเรียนลาซาน
ซึ่งโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยเด็กนักเรียนเขามีความพร้อมความสามารถ
เป็นลูกหลานของที่นี่เขาก็ยินดีที่จะมาร่วมในพิธีเปิดงานกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้ค่ะ

อันนี้พอจะ เป็นเห็นภาพ แต่ว่าถ้าเกิดอยากเห็นเต็มๆเนี่ยกับแสงสีเสียงที่ที่พลุเนี่ยเขาจะค่ะ ค่ะ
คือการซ้อมไม่มีการยิงพลุแล้ววันนี้ถ้าอยากมาดูต้องมาดูในพิธี เปิดจริงๆ ใช่
ดังนั้นไฮไลท์เนี่ยมันจะอยู่ที่การจุดกระถาง คบเพลิง จุดคบเพลิง
เดี๋ยวเราลองดูจากตัวรายงานพิเศษนะครับ
ว่าคนที่จุดคบเพลิงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คือฮีโร่เหรียญทอง โอลิมปิกนะครับคุณ คุณเก๋ ประภาวดีครับค่ะ ค่ะน้องเก๋น้องเก๋ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะคุณเก๋ประภาวดีเจริญ รัตนธารากูล นะคะ
ตอนแรกอุบไว้ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องบอกแล้วแหละ

เอ่ยถึงนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย
ชื่อของเก๋ร้อยเอกหญิงประภาวดีเจริญรัตนธรากุล

หลังเคยได้สร้างชื่อด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิก
ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งเหรียญทองครั้งนั้นทำให้เธอ
กลายเป็นฮีโร่ของชาวไทยทั้งประเทศ
จุดไหนที่พี่สำเร็จมากที่สุดในการเล่นกีฬา

เพราะว่าต้องบอกว่าเป็น
เขาเรียกว่าเป็นความฝันสูงสุดของนักกีฬาทุกคน
ที่อยากจะเข้าร่วมกีฬานี้แล้วก็คว้าเหรียญมา
ซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นก็ถือว่า
มันเป็นอะไรที่สูงสุดของชีวิตนักกีฬาแล้ว
จากความสำเร็จและเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์
ทำให้เธอได้รับเกียรติให้เป็นผู้จุดไฟคบเพลิง

ซึ่งเป็นมหากรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
เก๋ยอมรับด้วยว่ารู้สึกภาคภูมิใจ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในมหากรรมกีฬาที่จัดขึ้นในบ้านเกิดของตัวเอง

ก็ถือว่าได้รับเกียรติค่อนข้างสูงนะคะ
ที่เราได้มาร่วม
ในกิจกรรมครั้งนี้ก็ต้องถือว่าเป็น กีฬาที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยอยู่แล้ว
ก็ต้องถือว่าก็ยินดีที่แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาเข้าร่วมกันครั้งนี้ค่ะ
แรงบันดาลใจคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เก๋ประสบความสำเร็จ
ก้าวสู่เวทีระดับชาติเธอเล่าให้ฟังว่า
ส่วนหนึ่งคือการผ่านเวทีกีฬาแห่งชาติ
และเมื่อเข้าแข่งขันในครั้งแรกก็สามารถคว้าเหรียญมาครองได้สำเร็จ
ทำให้มีแรงผลักดันที่อยากติดทีมชาติไทยเหมือนกับนักกีฬารุ่นพี่
ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างตื่นเต้นกับกีฬาแห่งชาติครั้งแรก
เพราะว่าต้องบอกว่าเราต้องเจอรุ่นพี่
เพราะว่าเราขึ้นมาจากระดับเยาวชนแล้วมาเจอประชาชน
ก็ตอนนั้นรู้สึกได้แค่ทองแดง
เพราะว่ายังมีรุ่นพี่ที่ค่อนข้างมีฝีมือค่อนข้างเก่ง

เป็นโอกาสของเราที่ได้สู้กับ รุ่นพี่
เพราะเราจะรู้ว่าฝีมือเราจะต้องพัฒนาขึ้นอีกแค่ไหน
การได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาแห่งชาติในอดีตของเก๋
ทำให้เธอมองว่านักกีฬารุ่นน้องในปัจจุบัน
ก็มีโอกาสแสดงศักยภาพตัวเองในเวทีแห่งนี้
และก็เป็นโอกาสที่จะก้าวไปสู่การเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในอนาคต

กีฬาแห่งชาติก็ถือว่าเป็นโอกาสของทุกคน
ที่จะพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ผลงานตัวเอง
ที่ตัวเองได้ซ้อมมาก็อยากให้น้องๆทำให้เต็มที่
แล้วก็มีความสามารถเท่าไหร่ก็แสดงให้เห็น
เพื่อที่จะเป็นหนทางในการติดทีมชาติต่อไปค่ะ

คือการได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาแห่งชาติ

ที่เปิดเส้นทางให้เดินตามความฝันอันยิ่งใหญ่ของตัวเอง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ครับ ค่ะ ขาดลอยไหมคะ ช่วงการคัดเลือก อืม โอ้ขาดอยู่แล้วครับเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ย
เราเป็นเด็กของคนนครสวรรค์ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูอาวุโสด้วย
ครับ นะครับเพราะว่าในในที่เก๋เขาทำไว้เนี่ย
ก็ถือว่าสุดยอดของ เหรียญโอลิมปิกแล้ว ของ ประเทศ ด้วยนะครับ ใช่ ระดับโลกครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็คัดไว้ห้าคนด้วยกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นยกน้ำหนักซะสามตะกร้อเหรียญทองซะสองนะครับ
จากโอลิมปิกทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็ขาด
เก๋จะ มาในรูปแบบไหนยังไงคะ จ้ะ ของ

ของพี่เก๋ที่จะมาในรูปแบบของนักวิ่งคบเพลิงไม้ที่ห้า
คือเป็นส่วนของไฮไลท์ของการจุดคบเพลิงแล้วค่ะ
ซึ่งการจุดคบเพลิงตรงนี้ของทางเราอะก็มีไฮไลท์ที่มีอลังการมากเลยของ
ของสีสันของการจุดคบเพลิงของมังกรตัวใหญ่ที่จะมารองรับของการจุดคบเพลิง
และที่สำคัญของวันนี้คือเราได้รับไฟพระฤกษ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เข้ามาเป็นไฟที่มีคุณค่าแห่งชาวจังหวัดนครสวรรค์เป็นอย่างยิ่งค่ะ
ที่ได้รับไฟอันศักดิ์สิทธิ์นี้เข้ามา ซึ่งจะมีนักวิ่งเข้าเพิงด้วยกัน ห้า คน
แต่ไฮไลท์ทุกคนมีความสำคัญสำคัญหมดค่ะ แต่น้องเก๋จะเป็นไม้ที่ ห้า ที่จะต้องจุดกระถางคบเพลิงตรงนี้ ครับ
ไฮไลท์ตรงนี้ขออุบไว้อยากให้ทุกคนเข้ามาชมการแข่งขันในครั้งนี้ว่ามันมีความอลังการและยิ่งใหญ่ยังไง
พี่เก๋จะมายัง ไงแล้วมังกรจะ มาทางไหนอะไรเดี๋ยว มาดูตอน เย็น นะ อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะ จะ มาดูตอน เย็นนี้ ใช่ ค่ะ ค่ะ ครับจะจะ บินลง มาจากไหนก็ว่ากัน ไป นะครับเดี๋ยว ติดตามดูกันอะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงท้ายแล้วกันเดี๋ยวให้ให้ทั้งคู่ฝากในช่วงหน้าดีกว่านะครับเราพักสัก ครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามสรุปเรื่องของการแข่งขันด้วยแล้วก็ ให้ค่ะ สรุปเหรียญ